มาเขาบอกว่าเรื่องเวลาการนอน

ถ้ามันพูดเนี่ยมันก็ไม่สนุกอะนะ
แต่ว่า ของเราต้องเอาเตียงมาทำไงอะ

ใช่เขาบอกว่าถ้านอนบอกนิสัยได้ด้วยนะ
สมมุติว่าคุณกำลังจะนอน

ปกติคุณนอนยังไงคุณนอนอย่างเงี้ยเหรอ อ่า

เออจริงๆถ้ามีหมอนข้างถ้า

ปกติคือถ้ามีแฟนไม่ต้องมีหมอนข้าง

คือให้เขาหนุนแขนหรือว่าเป็นคนกอดเขา

เป็นคนที่นอนชอบนอนกอดแฟน

แล้วแต่สภาพร่างกาย ส่วนมากจะไม่ใส่อะไรเลย
แก้ผ้าว่างั้นเถอะ ใช่ครับ กางเกงก็ไม่ใส่เหรอคะ?
กางเกงก็ไม่ใส่เหรอคะ ไม่ใส่

นี่ ขอ เป็นคนมารยาทดีขอบคุณขอโทษขออนุญาตนะครับโอ้ ย นี่มี มารยาท นะ

ใช่ครับ แล้วก็ แล้วก็จะล่างมาหอมแก้มอย่างนี้โอเค เพื่ออะไร
มีเหล้ามาหอมแก้มก่อน เออ โอ้ย ทำไม

แล้วก็ก็แบบว่าแฟนส่วนมากผู้หญิงก็จะชอบนอนหนุนแขนอย่างนี้

ใช่นอนหนึ่งแขนแล้วก็ แล้วก็จะเล่าอะไรไปเรื่อย เออ

แล้วก็นอนดูแบบดูช้อปปิ้งอะไรเงี้ย

เป็นคนชอบอย่างนั้น

เพราะว่าเวลาอยู่บนเตียงเนี่ยมันจะสบายที่สุดแล้วไง ครับ แล้วเปิด อ่า
ชอบดูสนิลาแฟนนี้คือแฟนต้องใส่ชุดนอนยังไง
แล้วแต่เขานะตามใจเขาแต่ว่าส่วนมากก็แบบว่าจะให้แบบเสื้อเกาะอกครับ

ในแล้วก็ช่วงล่างก็จะเป็นแบบกางเกงแบบขาเว้าอะไรอย่างเงี้ย
กลางคืนผมนอนผมใส่บ็อกเซอร์ตัวเดียว อื

อันนี้อยู่ระดับคอแฟนนะแต่ผมจะหายไปอยู่ด้านล่างด้านใน
โอ้ยเนี่ย หมายถึงนวดนวดขา

เป็นคนขี้เหงา เป็นคนต้องการความอบอุ่นและถ้ารักใครเนี่ยเขารักจริง อ๋อ

ใช่เป็นคน เอาแต่ใ จ ใช่ค อ๋อถ้านอนคว่ำเนี่ย เป็นคนเอาแต่ใจตัวเอง

เป็นคนเปิดเผยเป็นคนจริงใจ
แล้วก็ชอบเผชิญแบบชอบธรรมชาติ

แล้วถ้านอนพนมมืออะ นอน